คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องอุบัติเหตุกันหน่อยนะคะ
ช่วงปลายปีแบบนี้เราก็นำเสนอข่าวเพื่อย้ำเตือนนะคะ
เกิดเหตุอีกแล้วนะคะคราวนี้อยู่ที่จังหวัดชนบุรี
รถเก๋งคันหนึ่งขับมาแล้วก็เสียหลัก
ทีนี้พุ่งข้ามเลนมายังอีกฝั่งหนึ่งนะ

แล้วรถเก๋งคันที่พุ่งมาเนี่ยไปชนอัดกับเสาไฟฟ้า
โอ้โหมีคนติดอยู่ในซากรถเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องมือตัดทางเนี่ย
ช่วยกันนำร่างออกมานะคะ
โดยอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่ถนนสายอ่าวอุดมซากยายจีน
บริเวณหน้าโรงพยาบาลแหลมชะบังอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตำรวจเนี่ยได้รับแจ้งว่ามีรถเก๋งเสียหลัก
พุ่งชนอีกฝั่งนึงแล้วไปอัดติดกับเสาไฟฟ้า
คนขับรถติดอยู่ในซากรถ
ทีนี้พอตำรวจได้รับแจ้งก็ต้องรีบประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีป

ไปเจอรถฟอร์ดเฟียสต้าสีขาว
สภาพนี่โอ้โหพังยับเลยคุณผู้ชม
แล้วมันอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้าค่ะ
คนขับรถก็คือนายชานนท์รอดโกงราชอายุ ยี่สิบสี่ ปี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเครื่องมือตัดทางอุปกรณ์ต่างๆให้การช่วยเหลือ
ใช้เวลาประมาณสัก สิบห้า นาที
ถึงจะสามารถนำตัวนายชานนท์ผู้บาดเจ็บเนี่ย

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ

มีร่องรอยการถูกชนที่ล้อหน้าด้านขวา

แล้วก็มีนางสุพัตราพลศักดิ์อายุ ยี่สิบแปด ปี

อาการเธอก็ตื่นตระหนกตกใจอยู่อะค่ะ

จู่มีรถจากฝั่งตรงข้าม
รถเก๋งสีขาวขับสวนทางมา

พุ่งข้ามเลนมาชนรถของเธอ

กระเด็นไปชนอัดติดอยู่กับเสาไฟฟ้า

ตอนนั้นเธอช็อกมากตกใจมาก

แล้วก็มีการสอบปากคำพยานเอาไว้เป็นหลักฐาน
หลังจากนี้จะต้องรอให้อาการ
นายชานนท์คนที่ขับรถคันสีขาวเนี่ย

หาสาเหตุการเกิดอุบัติเหตุที่แท้จริงต่อไปนะคะ